กลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับ
กับรายการอบตมหาสนุกนะครับ
และช่วงนี้คือช่วงอบตขอแรง
เกมนี้มีชื่อว่าตีกลองลองกระโปรง
อบตขอแรง
ตีกลองลองกระโปรง
ด่านที่หนึ่งคุณเสนาลิงจะเปิดป้ายเพื่อบอกชื่อกลอง
ให้เด็กวิ่งไปตีตามจำนวนที่กำหนด
จากนั้นเด็กก็จะวิ่งไปในด่านที่๒
เพื่อหยิบกระโปรงกลองยาวทั้งขนาดใหญ่และเล็ก
ไปส่งต่อให้พ่อในด่านต่อไป

เหล่าพ่อพ่อรวมถึงคุณเจี๊ยบเนี่ย

จะต้องช่วยกันติดกระโปรงกลองที่กลองยาวให้เรียบร้อย
แล้ววิ่งนำกลองยาวไปเรียงซ้อนกัน

ถ้าทำสำเร็จก็รับไปเลย
เงินรางวัล สามหมื่น บาท
พร้อมแล้วครับ เอาละครับ กลองไทโกตี สิบสอง ครั้ง สี่ ห้า

ตะโพนไทยตีสิบห้าครั้ง

ถูกต้องนะครับผม

กลองยาวตีสิบห้าครั้ง

กลองแขกตียี่สิบครั้ง

ทุ่มเทเพื่อชาวบ้านขนาดนี้เนี่ย
สุดยอดจริงครับคุณเจี๊ยบ

ใส่ตั้งพี่เจี๊ยบเรียบร้อยไปแล้ว
แล้วเวลาเดินเวลาเดินอยู่
เร็วตอนนี้สามนาทีกว่าแล้วจะสี่

นาทีแล้วแล้ว

เร็ว

เลย
เร็ว

เร็ว เข้า
เผ่า
ตั้งเลย

ตอนที่คุณลุงทำใส่กระโปรง

แล้วสั่นทำไมครับสั่นทำไมตอนที่ทำ รีบ

คนเรารีบก็ต้อง สั่นอย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย

เพราะว่าคุณลุง ใช้เวลาการมัดเชือกเนี่ย อย่าง นี้เลย

จะมาถึงเนี่ยสี่นาทีครึ่งนะครับ

ตอนที่เอาไปวางอันสุดท้าย

หรือมันไม่เกิน
ถ้าเกิน ห้า นาที

แต่ถ้าไม่ถึง ห้า นาที

ชาวเอกราชนะครับ

ทำได้ไหม

ทำไปได้ สี่ นาที ห้าสิบเก้า วินาที
และพ่อแม่พี่น้องตะมนต์เอกราชก็ทำภารกิจสำเร็จครับ
ด้วยเวลาที่เชียร์ชิวซะเหลือเกิน
เล่นเอาใจหายใจคว่ำกันไปเลยนะครับเนี่ยแม่
รายการอบตมหาสนุก
และไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ของเรานะครับ
มอบเงินสนับสนุนอบตสามหมื่น

ความสนุกสนานความคื้นเครงแบบนี้นะครับ

ตำบลไหนมีของดีมีของเด็ด

อยากจะเล่าลือให้ทางรายการ

อบตมหาสนุกได้เลยนะครับ
วันนี้นะครับอบตมหาสนุก
สนุกสนานมากและขอบคุณนะครับ
พี่น้องชาวอบตเอกราช
จังหวัดอ่างทองอย่างมาก ขอบคุณครับ
น่ารักทุกคนเลยนะฮะ น่ารักมาก

ครับ ขอบคุณครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ

นี่ถือว่ามาช่วยสร้างสีสันมากนะครับ

ปลอดภัยขนคนไปได้สนุกสนานมากนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีของเราพาเราไปทุกที่
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สนุกทุกที่ทั่วไทยสู้กันทุกวัยสามัคคี
ยกตำบลวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์
รับของที่ระลึกจากอบตเอกราชจังหวัดอ่างทอง
พร้อมเสื้อจากรายการอบตมหาสนุกจำนวนสองรางวัล
เพียงกดไลค์และกดแชร์แล้วตอบคำถามเข้ามาว่า
กลองที่แข่งติดกระโปรงในช่วงอบตขอแรง
คือกองอะไรระหว่างกลองสั้นเฮ้ยหรือกองยาว
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านจากการสุ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
ทางหน้าเพจเฟซบุ๊ครายการอบตมหาสนุกครับ

โอ้ย เร็วอีกเร็วอีก
เร็วอีกเร็วเสียเวลาเร็ว